หิว ครับ หิวใช่ไหมคุณปกติเวลาตามงานสังสรรค์ต่าง
หนึ่งในเมนูที่จะมีอยู่ในงานสังสรรค์ก็คือจะเป็นจำพวกหมูหัน
แต่ทีนี้พอโควิดสิบเก้าระบาดงานปาร์ตี้
มันก็เขาขอความร่วมมือมาว่าให้งดสังสรรค์
แต่คุณเชื่อไหมร้านหมูหันร้านนี้
เขายังขายดิบขายดีคิวยังยาวต่อเนื่อง
ทำไมอะ ก็นี่ไงเขามีเคล็ดลับมีสูตรเด็ด
ทำให้หมูหันของเขาเนี่ยน่าทานนะคะ
อเดอร์เนี่ยยาวไปจนถึงปีใหม่เลยร้านนี้คือร้านสมุนหมูหันสาขาหนึ่ง
เครือสหพัฒน์ค่ะคนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่า
ยกนิ้วให้เลยกับร้านหมูหันที่รสชาติอร่อยน้ำจิ้มเด็ด
คุณคิดดูขายมานานยี่สิบกว่าปีแล้วอะลูกค้าเขาบอกว่า
นี่คือตำนานหมูหันของอำเภอศรีราชาที่ชนบุรีตอนที่ผู้สื่อข่าวเราไปถึงเนี่ยนะ
โอ้โหไปถึงทุกคนกำลังเร่งมือช่วยกันทั้งล้างหมู
หมักหมูย่างหมูตามสูตรของร้านเพราะว่าคนโทรมาสั่งซื้อเพียบเลย
แล้วนักข่าวของเราไปแอบดูบอร์ดบอร์ดที่เขาสั่งซื้อ
ปรากฏว่าออเดอร์เต็มบอร์ดไปหมดนี่ดู ใช่ค่ะ นี่คือออเดอร์เหรอ
ฉันถึงบอกไงคิวยาวไปจนถึงปีใหม่ พอเห็นออเดอร์เสร็จแล้ว
ต้องไปคุยกับเจ้าของร้านหน่อยหนึ่ง เออเออเอาไปถามหน่อย
คุณสมุนสุดใจนะฮะเจ้าของร้านอายุห้าสิบสองปีแล้วนะฮะ
ร้านชื่อว่าสมุนหมูหันนี่แหละเขาบอกว่าโอ้โหก่อนถึงปีใหม่นี่นะ
ลูกค้าสั่งโอเดอร์หมูหันเข้ามาเยอะเฉลี่ยวันหนึ่งสามสิบถึงสี่สิบตัว
ส่วนมากก็โทรสั่งกันแหละครับนะฮะคิดจะเป็นกิโลกรัมนะฮะ
เฉลี่ยราคาตัวละ หนึ่งพันถึงห้าพัน บาทโอ้โหเขากินทั้งตัวเนอะ
มันก็ราคาแบบนี้แหละครับถามว่าทำไมขายดีอะ
ก็เขางดจัดงานไม่ใช่เหรอนะฮะคุณสมุนเขาบอกว่าร้านเนี่ย
เขาใช้หมูคุณภาพระดับเกรดเอปรุงด้วยวัตถุดิบอย่างดี
ทำให้ลูกค้าในพื้นที่ทั้งชนบุรีระยองเนี่ยสั่งซื้อเป็นประจำ
ถึงแม้จะมีโควิดมาเขาไม่ให้จัดงานสังสรรค
แต่ว่าในบ้านเนอะเราทานเองในบ้านก็ได้ไง
เขาก็สั่งซื้อออนไลน์ไม่ต้องไปเจอใคร
ก็มาส่งที่บ้านแล้วก็ทานกันที่บ้านนี่แหละอืม
คุยกับคุณสมุนเจ้าของร้านสมุนหมูหันแล้วใช่ไหม
เราไปคุยกับพนักงานรับออเดอร์หน่อยค่ะคุณมณีกร
ถามว่าเป็นยังไงคะตอนนี้จดออเดอร์มือระวิงนิ้วล็อกหรือยัง
คุณมณีกรบอกว่าโอ้โห คนยังโทรมาสั่งเหมือนเดิมเลยอะ
ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงปกติอะนะที่ร้านนี้เขาก็จะทำหมูหันออกงานเนี่ย
อย่างต่ำนะคุณผู้ชมประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบตัว
แต่ละเดือนเนี่ยนะเดือนนึงเป็นร้อยกว่าตัวค่ะ
แต่ว่าพอช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะทำหมูหันตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง
ตกวันอย่างที่คุณทัศนัยบอกวันละ สามสิบสี่สิบ ตัว
คุณคิดดูสิคือคนสั่งเข้ามาเยอะมากอะค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เขาบอกว่าที่ชอบเนี่ยติดใจน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มสูตรพิเศษ
ช่วงนี้ที่ร้านเขาไม่ได้มีบริการให้นั่งกินที่ร้าน
ให้ซื้อกลับอย่างเดียวดังนั้นใครอยากลองชิมเนี่ย
เข้าไปได้เลยดูเพจของที่ร้านได้ค่ะ
ค้นหานะชื่อว่าสมุนหมูหันสาขาหนึ่งเครือสหพัฒน์
หรือว่าจะไปซื้อหน้าร้านก็ได้บอกพี่กัดที่ขายหน่อยละกันค่ะ
อยู่ในซอยข้างวัดจุกกระเชอที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชา

คุณทัศนัยกำลังเข้า เฟซบุ๊ก เลย รีบพิมพ์เลยใช่ไหม
คุณจะรีบออเดอร์จะสั่งสัก กี่ตัว เอ๊ะกรุงเทพเขาส่งไหมฮะ
คือถ้าเกิดว่าเราสั่งเขาเนี่ยเดี๋ยวลองลองถามดูก่อนว่า
แต่ถ้าเกิดว่ามาถึงแล้วมันจะอร่อยอยู่
แค่ดูนะหนังมันจะกรอบนะเนื้อนุ่ม

ว่าไปนี่คือจะเลี้ยงทีมงานทั้งสตูใช่ไหมคะ?

กลัวทีมงานจะอ้วนกันนะฮะ